ภูกระดึงที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะครับ
ไปดูปฏิบัติการช่วยเหลือควายท้องแก่ดันไปตกร่องน้ำนะฮะ

กู้ภัยก็ต้องปฏิบัติการกันหลายชั่วโมง
ไปดูพร้อมกันเลยนะครับว่าจะขึ้นมายังไง

บ่ายโมงครับกู้ภัยภูกระดึงครับรับแจ้งจากชาวบ้านว่ามาช่วยกันหน่อย
เนี่ยมีควายตัวเมียเนี่ยนะท้องอยู่เก้าเดือนเนี่ย
ตกร่องน้ำลึกสามเมตรอยู่ที่ตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึง
มันเป็นรอยต่อนะเขตรอยต่อของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ
นะก็ต้องรีบนำอุปกรณ์นะมีลอกต่างอุปกรณ์ช่วยชีวิตมัน
เข้าไปจุดเกิดเหตุนะฮะควายตัวนี้มันอายุสิบเก้าปีแล้ว
มันท้องอยู่เก้าเดือนตกไปนะฮะไม่สามารถช่วยตัวเอง
ขึ้นมาก็ไม่ได้นะกู้ภัยกับชาวบ้านต้องช่วยกันต้อนควาย
นะฮะไม่ให้มันตื่นกลัวคนเดี๋ยวมันจะดิ้นตกไปลึกมากกว่าเดิม
จากนั้นก็ต้องขุดดินให้เป็นทางลาดที่มันขึ้นลงได้แล้วก็นำเชือกไปคล้องคอ
ให้คนเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยดึงร่างมันขึ้นไปชักลอกขึ้นไป
ทำกันอยู่สามชั่วโมงนะฮะช่วยขึ้นมาได้อย่างสำเร็จ
สภาพมันก็อิดโรยแต่มันก็ปลอดภัยดีนะฮะจากการสอบถามเนี่ย
ทราบว่าควายเนี่ยนะฮะเป็นของชาวบ้าน
แล้วชาวบ้านปล่อยให้มันไปกินย่านะกินย่าอยู่ตามป่าตามธรรมชาตินี่แหละ
นะฮะจนกระทั่งควายเดินไป ตกร่องน้ำเพราะดินมันซุดตัวไง
ตัวมันก็หนักมันก็กลิ้งกุ๊กลงไปในร่องน้ำลึกได้สามเมตร
น้ำร้องให้คนช่วยสุดท้ายชาวบ้านได้ยินก็รีบไปช่วยแจ้งกู้ภัย
แล้วก็นำมันขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ